ไปดูหนุ่มหล่อหัวใจรักธรรมชาติอย่างอเล็กเรนเดลกันหน่อยนะคะ
โครงการต่างที่ช่วยเหลือธรรมชาติช่วยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะมากจนหลายคนบอกว่า
มาเอาดีทางด้านนี้หรือเปล่าผลงานการละครจะได้ติดตามกันอีกหรือเปล่า
เล็กบอกเลยยืนยันไม่ทิ้งวงการแน่นอนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังมีละครเหลืออีกหนึ่งเรื่องด้วย
ส่วนเรื่องสัญญากับช่องที่จะหมดลงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
เจ้าตัวก็ชี้แจงไปแล้วว่าเซ็นต่อแล้วนะฮะ
ก็ไม่ได้คิดจะไปไหนด้วยเพราะว่าอยู่วิกพระรามสี่มาตั้งแต่เก้าขวบแล้วล่ะค่ะ
สัญญาผมอยู่ต่อแน่นอนครับผมไม่ไปไหนหรอกครับ

รายละเอียดของสัญญาก็เป็นเป็นก็ต้องให้เกียรติทางผู้ใหญ่เขาเนาะ
ผมก็ไม่เคยคุยกับเขาว่าผมสามารถที่จะพูดได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าเอาเป็นว่านะตอนนี้สำหรับผมผมก็ช่องสามเป็นบ้านของผม

มันเป็นบ้านของผมมันไม่ใช่ที่ที่เราจะแบบ แบบอยู่แบบจะกระโดดหนีง่ายอยู่แล้วอะ
มันเป็นที่ที่มันมีคุณค่าทางใจให้กับเรา
ในอนาคตผมไม่มีใครรู้ผมเชื่อว่า
พวกพี่ก็ไม่รู้ว่าวงการบันเทิงมันจะไปไหนเหมือนกัน
เราก็เราก็ค่อยว่ากันอีกที
คือมันแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นเครื่องแบบเป็นสัญลักษณ์ของอเล็กไปแล้วว่าอยู่บ้านนี้อยู่ช่องนี้นะคะ